กันเรื่องของคุณทิมพิธากันหน่อยค่ะ
เพราะว่านำทีมสสพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ
ไปช่วยว่าที่ผู้สมัครคนใหม่เป็นสสระยองเขต

ก็จะมีการเลือกตั้งกันซ่อมกันค่ะในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้
ต้องบอกก่อนวันนี้เนี่ยท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่จะตกโปรยปลาย
แต่ตกอย่างหนักแต่เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ไม่หวั่นนะคะ
ที่สำคัญวันนี้คุณพิธามีประโยคเด็ดด้วยนะคะว่า

อืมทันทีมาถึงก็ไปเข้ารับฟังปัญหาจากเกษตรกร

แล้วก็ไปกินไปชิมพิซซ่านี่คุณรู้ไหมว่าพิซซ่าอะไร

พิซซ่าทุเรียนค่ะคุณคิง

เพราะอะไรตัวแทนชาวอำเภอเขาชะเมาค่ะ
นี่ถามอร่อยไหมบอกอร่อยมาก

ขอทานเป็นพิธีแล้วกันเพราะเดี๋ยวกลัวเสียงจะแหบ
เดี๋ยวต้องไปขึ้นปลาใสอีกค่ะ
จากนั้นค่ะก็ไปปราศัยบนรถที่วัดน้ำเป็น

คุณดูดิคุณดูฝน

แล้วถามว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับด้อมส้มไม่หวั่นนะคะ
กางร่มกันแบบนี้นะคะส่วนมากจะเป็นร่มสีส้มเห็นไหม
นี่แหละค่ะท่ามกลางสายฝนตกลงมาอย่างหนัก
จริงตอนแรกทีมงานเขาพยายามจะรอแล้วนะ

แต่กลายเป็นว่ามันไม่มีท่าทีเลยว่าจะหยุดนะคะ
ที่สำคัญค่ะฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหวอีกต่างหาก
ก็อย่างที่เห็นค่ะคนก็มายืนรอดูคุณพิธาปราศัย

มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง

นี่แหละค่ะบอกสามเดือนผ่านไปยังเหมือนเดิมนะพี่น้อง อืม
จากนั้นคณะของคุณพิธาค่ะเดินทางไปต่อที่ตลาดคลองถมที่อำเภอแกลงนะคะ
นำทีมสสนะคะอย่างตัวตึงอย่างคุณวิโรธเนี่ยนะคะก็ขึ้นเวทีพูดคุยด้วยค่ะ
คุณวิโรจน์บอกแบบนี้ บอกคนทั้งประเทศกำลังอิจฉาคนเขาชะเมาแล้วก็แกลงแล้วนะ ที่จะได้มี
โอกาสเลือกตั้งอีกเพื่อส่งสัญญาณไปถึงบางพรรคการเมือง
ที่เคยบอกไม่เอาลุงแต่ตอนนี้ไปซุกใต้รักแร้ลุงหมดแล้ว
อ้างว่าสลายขั้วแต่จริงๆแล้วย้ายไปให้เผด็จการสิงสู่
แล้วนายวิโรจน์ยังบอกต่อด้วยนะคะแบบนี้ต้องเรียกว่าหน้าด้านมาก
ขณะที่แรงไหมล่ะ แรง
คุณอื้อหือเลยแต่อันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดเองนะ
หลายรอบค่ะขึ้นเวทีปราศัยน้ำเสียงก็ตอนนี้แหบแหละ
ก็เพราะว่าตอนที่เมื่อกี้นี้ไปฝนมันตกแล้วเลยยิ่งต้องตะโกน
เพราะกลัวว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับหรือด้อมส้มเขาจะไม่ได้ยิน

ก็เรียกร้องบอกอย่าหมดหวังนะ
อย่าหมดหวังกับการเมืองตอนนี้พยายามทำให้
หรือใครก็ตามที่กำลังพยายามจะทำให้คนเสื่อมศรัทธา

บอกว่าปลายปีนี้มีเลือกตั้งอบตอบจเจอก้าวไกล
จัดเต็มคาราเบลแน่นอนค่ะ
บอกเลยประชาชนคือ

งดลใจของผู้ชายคนนี้
ฝ่ายค้านขอ

เสียงที่ของคุณพิธาพูดอาจจะแซะบางพัก
บอกก่อนเลือกตั้งเนี่ยบอกมีลุงไม่มีเรา

บอกว่าอยากจะเก็บลุงไว้ทั้งสองคนนะคะ

อย่างที่บอกเมื่อกี้นะเสียงแหบไม่มีเสียงแล้วนะคุณคิง ใช่
ก็เนี่ยค่ะยกมือขอบคุณประชาชน

แล้วก็ขอโทษด้วยวันนี้เสียงแหบไปหน่อยจริง
เห็นมีของฝากจากชาวแกลงเนี่ยนะคะ
ฝากผู้สื่อข่าวของไทยรัฐมาให้
ไหนขอดูหน่อยดิคุณ อ๋อเนี่ยเหรอ
เอาแกะมังกรนะคุณกับสละค่ะหูอร่อยนะเนี่ย
บอกมีวิตามินมาช่วยนะจะได้ให้เสียงหายแหบค่ะ
คุณพิธาก็แซวสื่อผู้สื่อข่าวกลับไปบอกว่านี่

ผลไม้ตรงนี้ที่เอามาฝากเนี่ยราคาไม่ถึง สามพัน นะจ๊ะ

ใช่ครับเรื่องการรับของขวัญของฝากนะฮะ
จากคุณพิธาสลับไปดูคุณอุ้งอิงกันหน่อยกันแล้วกันครับ
ตอนนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศครับเพราะว่าพา